จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ
ในรายการจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ
นี่เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ อี พี ที่สี่ก็จะเหมือนกับทุก อี พี ที่ผ่านมาเราเจอกัน สิบโมงเช้าวันเสาร์นะคะ
แล้วก็หัวข้อที่เราจะคุยกันตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิดค่ะ
เพราะว่า มันจะใหม่หรือมันจะเก่าก็ไม่รู้นะคะ แต่มันยังอยู่กับเราแน่ๆอีกระยะ หนึ่งเลยนะคะ
แล้วก็ อี พี สี่ นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตรงกับชื่อรายการมาก
รายการวันนี้กับโอ๊ตปราโมทปาธานสวัสดีค่ะโอ๊ต

นิ้วกราบพนมที่แนบอกครับ

น้องคะอันนี้เราอัดกันผ่านผ่านโปรแกรมนะคะ

มองจากดาวอังคารลงมารู้ว่าปลอมเลยครับ
ดูท่าทางจะได้สาระค่ะคุณผู้ฟัง

นึกว่าผ่อนดาวนะคะ ครับ

อาจจะติดแล้วแต่อาจจะไม่รู้ตัวครับ

ลักษณะโอ๊ตน่าจะรักษาอย่างอื่นมากกว่านะคะ
จริงผมโรคที่ผมเป็นอยู่น่าห่วงกว่าโควิดอีกครับ
โอ้ยพี่ว่าเราไม่น่าจะเข้ารายการกันได้แล้วล่ะตอนนี้
วันนี้ที่เราจะคุยกันตอนที่โอ๊ตตอบตกลงรายการพี่แปลกใจมาก
แล้วก็ถามน้องทีมงานนะคะ
โปรดิวเซอร์ต่างๆย้ำหลายๆครั้งว่า
เหรอเหรอโอ้ยนะโอ้ยปราโมท
โอ๊ตคนเดียวกันปะเนี่ยโอ๊ตอะนะ
ท่าไหนคุณจะคุยกับดิฉันได้คะคุณโอ๊ต
คือผมเอาจริงผมติดตามผลงานตลอดเลยพี่
จริงๆรายการ รายการพี่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อย เอ๊
เวลาพี่สัมภาษณ์อะไรแซ่บๆอะไรแบบเนี้ยครับ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
อันนั้นก็ใช้เงินไปเยอะเหมือนกันนะคะ ผม อย่าบอกว่าที่ผมโดนด่า
ที่เขาจ่ายตังค์กันเลยครับเนี่ย อย่าบอกว่าพี่มีแอคหลุมมาไว้ด่าผม
นะครับเนี่ย โอ้โหสิบแปดหลุมเนี่ยเท่ากอล์ฟเลยไหมล่ะ
คือผมก็ดูแล้วก็ชอบครับชอบแบบชอบวิธีการถามวิธีการอ่าอ่า
สัมภาษณ์ วิธีการแบบบี้ในสิ่งที่พี่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรา ได้คุยกับคนอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ อืม
แบบอย่างเช่นป๊อปปองกูลที่พูดไปเรื่อย ว่านธนกิจที่พูดไม่รู้เรื่อง
คือคุยกับคนที่เขามีความรู้อะไรอย่างนี้ฮะ
เราจะเผื่อเราจะได้อะไรดีๆกลับมาบ้าง เดี๋ยวนะคะเอาตรงไปตรงมา

คืออย่างนี้พี่อะแค่แบบค่อนข้างจะห่วงแขกรับเชิญที่แบบ
ค่อยคุ้นเคยกับเรา ใช่ไหมคะว่า แบบว่าเอ๊ะถ้าคุยกับเจ๊คนนี้จะพากูเข้าการเมืองไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ พี่
แต่เราคุ้นเคยกันเร็วมากเลยนะครับพี่ ใช่
ใช่ค่ะซึ่งน่ากลัวมากเนาะ
คืองี้ค่ะโอ๊ตคือเวลาเราพูดถึงเรื่องการเมืองหรือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในช่วงโควิดเนี่ยมันมัน ครับ
มันเลี่ยงไม่ได้ที่มันต้องพูดถึงภาพใหญ่ถูกไหมครับครับ
เอาอย่างนี้ค่ะช่วงที่ผ่านมาชีวิตมันลำบากแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อน
คือชีวิตของคุณลำบากเนี่ยดิฉันมองจากคนนอกดิฉันก็เชื่อว่า
โอ๊ตปราโมทย์ลำบากไม่เยอะหรอก เขาเก่ง เขารวย งานเขาเยอะ

มันเหมือนเอ๊ะเขาชมเราหรือเปล่าวะ

คืออย่างนี้ครับพี่ถ้าถามว่าเดือดร้อนไหม
มันก็จะเดือดร้อนใน รูปแบบของมันครับ อืม
คือคือผมเนี่ยผม ผมคือต้องแบ่งอาชีพผมก่อนครับพี่ อืม
ผมมีอาชีพทั้งเป็นนักร้อง และเป็นอาชีพทั้งผู้บริหารบริษัทโคตรคูลที่เราทำแบบรายการออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใน part ของนักร้องเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเลย
เพราะว่า ไม่มีงานเลยครับพี่
คือจากสิบเหลือศูนย์อะไรเงี้ยครับมันก็มันก็ขาดรายได้ไปไปเยอะเหมือนกันครับ
สิ่งที่มันตามมาคือผมต้องต้องมีนักดนตรี หกคน
ซึ่งที่ที่ทำงานด้วยกันมาเป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ไม่มีรายได้เลยจากที่จากที่มีรายได้เดือนหนึ่งหลายๆหมื่นบาทที่เอาจะไปจุนเจือครอบครัว
อะไรเงี้ยพี่ ตอนนั้นก็จะ ลำบาก อืมอันนี้ ในแง่ของนักร้อง

นะครับบริษัทก็ช่วงแรกก็มีปัญหาครับอืม
เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันเร็วครับ
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากที่มันมันง้างกันมาง้างกันมาว่ามันจะยังไงมันจะยังไง
แต่พอมัน shutdown ปุ๊บเนี่ยมันก็ช็อกทั้งเราทั้งลูกค้าทั้ง ประชาชนทั่วไปทั้งอะไร

แต่พอเริ่มเซ็ตตัวได้ว่าโอเค เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบในการขายนะ
เริ่มทำไลฟ์นะ เริ่มขยับทำตรงนั้นทำตรงนี้
มันก็หาอย่างอื่นมาจุนเจือบริษัทได้จนทุกวันนี้จริงๆแล้ว
ตัวบริษัทโคตรคูลเองก็ถามว่าได้รับผลกระทบไหม
น้อยครับไม่ได้เยอะคือไม่ใช่ผมเก่งนะพี่คือ
คือทีมงานน้องๆทุกคนเก่งช่วยกันปรับตัวช่วยกันหาวิธีการหารายได้เข้ามาในบริษัทแล้วก็มาจุนเจือ
ซึ่ง ซึ่งณวันที่มีปัญหาจนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่เคยลดเงินเดือนพนักงานก็ยังจ่ายเต็มทุกคนเท่าเดิม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าการลดเงินเดือนพนักงานเนี่ย อ่ามัน ต่อให้ สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะพี่มันมันเกิดผลกระทบกับน้องๆมากกว่าเราม
คือเขาเอาต้องไปจ่ายค่าบ้านบางคนต้องเอาให้พ่อให้แม่ไหนจะกินอีกซึ่งเราไปลดอะผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับเขา
คือถ้าสมมุติพี่มองจากที่เห็นผลงานของโอ๊ตนะคะ
ที่ทำให้โอ๊ตอยู่ได้ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว

เพราะว่าคือคนอาจจะนึกไม่ออกซะด้วยซ้ำว่า
โอ๊ตปราโมทย์มีงานร้องเพลงด้วยเหรอวะ เพราะว่า
ไม่ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาไปคนก็จะจำภาพที่
พึ่งเงินที่ต้องไปแสดงตอนกลางคืนไหม
พึ่งกันครับพี่พึ่งครับพึ่งเยอะเลยครับ
เพราะว่า คือนักร้องก็จะก็จะถูกแบ่งอีกนะครับจอมขวัญมันจะมีนักร้องที่เป็นสายกลางคืนนัก
อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่านักร้องสายกลางคืนจะขายงานตามผับซะเยอะ
แล้วก็จะมีนักร้อง เป็นสายอีเวนต์สายอีเวนต์คือก็จะเป็นนัก ร้อง เดี่ยวบ้าง อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นผับหรือว่าจะเป็น อีเวนต์ก็คือโดนหมด อืม ใช่ โดนหมดครับโดนหมดโดนหมด
แล้วถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบกับนักร้องที่แบบเขาไม่ได้มีค่ายเนี่ยนะคะ

หมายถึงว่าเป็นเพลงเป็นซิงเกิลของตัวเองด้วยซ้ำไปเนี่ย
มันยิ่งแบบโอ้โหประเมินไม่ไม่ได้เลยป่ะคะ
แล้วก็ร้องแบบประจำตามผับตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยยกตัวอย่างวงผมเนี่ยครับก็ไม่มีงานเลยครับ คือพอมันไม่มีงานจ้างเนี่ย เราก็ไม่รู้จะเอางานที่ไหนไปให้เขาทำเขาก็ ส่วนใหญ่ บางคนก็จะกลับต่างจังหวัดกลับบ้านกลับไปอืมอืม อา
ผมก็ไม่ได้ทิ้งวงนะครับพี่จอมขวัญผมทุกทุกเดือน นี้ อืม
ตั้งแต่มีโควิดที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสี่เดือนที่ผ่านมา
ผมก็จะโอนเงิน หนึ่งแสนบาทให้วงทุกเดือน
เพื่อจะให้วงอะเอาไปจุนเจือกันแล้วก็ก็รอดไปด้วยกัน
แล้วก็แล้วก็คือมันอยู่มากันเป็นสิบปีเนี่ย
ผมก็ไม่อยากทิ้งเขาเลยว่า วันหนึ่งที่มีงานแล้ววันหนึ่งพอไม่มีงานเนี่ย
ทำไมโอ๊ตปราโมทไปทิ้งเขาทำไมไม่ช่วยกันดูแล
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอะพี่ผมจุนเจือได้แค่เนี้ย
ถือว่าดูแลกันไปก่อนนะแล้วพี่เอาไปหารกัน
มันก็จะมันก็จะ ออกไป กระจายรายได้กันก็อืม อืม

เผื่อใครเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวอะไร

แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้พยายามติดต่อ
ร้านหรือแฟรนไชส์อะไรที่มันสามารถขายได้ง่าย
เพื่อจะ เอาเงินไปซื้อแฟรนไชส์เนี่ย

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าดนตรีจะกลับมาเล่นได้เมื่อไหร่พี่
ปีหน้าหรือปลายปีหน้า

ไม่ใช่จะบอกว่าจริงนะคือแบบเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมันต้องช่วยเหลือกันไปก่อนนะคะ
ถ้าพี่มองจากคนนอกคือว่าเป็นรายการรายการเนี่ยแล้วโอ๊ตแก้ยังไงคะ
ผมปรับตัวโดยที่รายการทั้งหมดที่ผมถ่ายข้างนอกไม่ได้ผมถ่ายในบ้านหมดเลยครับ
คือคือในโชคดีคือรายการผมส่วนใหญ่จะเป็นรายการ talk ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เดินทางอะไรมากมาย
พวกรายการโอมเพียงที่ออกไปไหว้พระไม่ได้เราก็จะพวกรายการที่ outdoor เราก็จะเก็บไปก่อน
รายการไหน ที่ที่ indoor ก็ถ่ายในบ้านทั้งหมดโชคดีที่บ้านออฟฟิศสร้างเสร็จพอดีครับ อ่า อ่าอ่า อืม
คือมันก็มีลูกค้าเข้าในรูปแบบที่มันสามารถจุนเจือบริษัทได้อะไร
ไม่ผมแต่ผมก็ต้องปรับตัวพี่เพราะผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายตัวเอง
คือผมว่าไม่ใช่เน็ตไอดอลพี่ผมมาจากนักร้องไง
ผมจะถือโทรศัพท์หรือว่าถือกล้องถ่ายตัวเองเนี้ยผมเขินพี่

ผมก็จะมีตากล้องตามไปแล้วผมจะพยายามคุยกับตากล้องให้เหมือนกับคุยกับคนดู
มันจะรู้สึก ผมรู้สึก ผม ผ่อนคลาย กว่าคุยกับ เพื่อนอ่าอ่าใช่ใช่
อ่ามันเหมือนตั้งใจใช่ไหมเวลาหันกล้องเข้าหาตัวเองแล้วก็พูดกับกล้องอย่างนี้ใช่ไหม
ผมไปเดินข้างนอกแล้วอยู่ดีผมยกโทรศัพท์ขึ้นมา
แต่ทุกครั้งที่ยกก็เป็นเงินทั้งนั้นนะคะคุณปราโมท

แต่ทีนี้ในส่วนของแบบเรื่องกระทบนะคะคือมันมันกระทบเหมือนกันหมดอะ
จะมากจะน้อยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยของโอ๊ตอะยัง ยังดูว่าแบบมันปรับตัวพอได้บ้าง
แต่ใช่ขา หนึ่งที่โอ๊ตบอกก็คือแบบงานมันหมดไปเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายผับกลางคืน หรือว่าจะเป็นสายอีเวนต์กลางวันก็แล้วแต่
พี่ถามหน่อยอย่างสมมุติถ้าสมมุติเป็นนักร้องทั่วไป
ไม่ใช่เป็น นักร้องที่มีชื่อมีสังกัดมีเพ ลงตัวเองเนี่ยนะคะ พอจะรู้ไหมว่าน้องๆทั้งวงการทั้งประเทศไทย เนี่ยเขาทำยังไงกันพี่ได้ยินมาว่าบางคนก็คือขายเครื่องดนตรีหากินไปเลยคือหรือไม่ก็แบบไปทำงานอื่นไปเลยต่อให้ไลฟ์เพื่อที่จะแบบให้คนแบบครับครับครับ
ให้เงินมามันก็แบบมันมันไม่พออะ เออโอ๊ตรู้ไหมว่าวงการนี้มันมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมาคะ ครับ
อย่างนักดนตรี ที่ผมรู้จักหลายๆคนก็เริ่มทำอาหารขายครับพี่ มี อืม อืม

คือคือเขาก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบ ในการทำงานของเขาไปเลย อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางคนก็บอกว่าพี่หนูมาปรับตัวมาอย่างเงี้ย

คือเพราะเขาเพราะเขาเรียนรู้ในการปรับตัวว่าเขา โอเคเขาอาจจะไม่ได้มี skill ทำอาหาร อ่าอ่า
แต่ถ้าเขาแบบพยายามหรือมานะอะไรเงี้ยเขาก็
มันก็จะมีช่องทางใหม่ๆที่เขาสามารถทำให้เขาปรับตัวแล้วก็รอดได้อะไร
คือมันอาจอาจจะไม่ได้รวย แต่ว่าก็สามารถดำรงชีวิตได้
ผมว่ามันก็โอเคแล้วมันผ่านช่วงนี้ไปก่อน
ที่แบบมันน่าเศร้ามากคือแบบพี่ก็ฟังต่อๆมาด้วยนะคะ
ว่าแบบถึงขนาดแบบขาย เครื่องมือหากินอะขายเครื่องดนตรีอะนะครับ
คือแบบโห ใจเราคงแบบคือเครื่องดนตรีที่มันจับทุกวันจับทุกคืนครับ

นั่นเลยผมไม่อยากให้มันเกิดกับวงของผมไงครับพี่
เราก็เลยจุนเจือแบบดูแลกันไปก่อน
เพราะว่าเพราะว่าในวันที่มันกลับมามันก็มันก็ต้องประคองกันอีกอะไรเงี้ย
ฉะนั้นเราไม่อยากให้เขาขายเครื่องดนตรีหรือขายของที่เขารัก ออกไป อะไรเงี้ยครับพี่อืมอืม
โอ๊ตใจดีอยากที่วงโอ๊ตมีขาดเครื่องดนตรีอันไหนไหมคะ
เขย่าอังกะลุงได้ไหม พี่พอไหว
จริงๆคือจริงผมไม่ได้ใจดีนะพี่
แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า โอ้โหวันที่เรา
เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยมีงานเลยครับ ปีหนึ่งห้างานอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบสละเวลามาเล่นให้เรา
วันหนึ่งเรามีเดือนหนึ่งสิบงานยี่สิบงานเขาก็ยังอยู่กับเรา
ฉะนั้นวันที่มันลำบากก็ควรจะต้องดูแลกันไป
ในวันเวลาแบบนี้วันที่มันแย่เนี่ยพี่
แล้วถ้าเราผ่านไปได้โดยที่ทุกคนไม่ไม่บาดเจ็บหรือบาดเจ็บน้อยที่สุดอะ
กลับมามองมันจะสวยงามผมรู้สึกแบบนี้ ใช่ใช่

ทีนี้ถามในมุมที่แบบเราผ่านกันมาบ้างนะคะ
จังหวะที่แบบเราเพิ่งตั้งหลักกันช่วงสักมกราคมกุมภาพันธ์
มันก็อีลุงตุงนังมากช่วงสองสามเดือนแรกอะนะ

เรารู้สึกยังไงกับภาพใหญ่บ้างเพราะว่าอย่างของโอ๊ตเนี่ย
แต่โอ๊ต ก็มีเงินสะสมมาระดับหนึ่งใช่ไหมคะครับ
แต่มันก็จะมีคนอีกจำนวนมากจริงในประเทศเรา
ที่แบบมันพอมันกระทบพอมันยุ่งเหยิง
พอมันเกิดแล้วปั้งไปเลยทั้งชีวิตอย่างนี้

เพราะว่าผมเพิ่งทำออฟฟิศเสร็จเลยครับ
คืองวดสุดท้ายที่ผมจ่ายเนี่ยคือมกราคมเลยครับ

แม่งถ้าแม่งเกิดขึ้นมาจริงกูแม่งอยู่ได้กี่เดือนวะ

ว่าเอ๊ะ ทำไงดีก็เลยเรียกทุกคนแบบ อืม
มานั่งคุยกันก่อนรอบหนึ่งก่อนที่จะเกิดแบบเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็บอกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำงานกันต่อไป
จนพอมันเกิดเหตุใหญ่บึ้มขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันก็

คือพนักงานบริษัทมันก็ มันก็ทำงานก็ตุ้มๆต่อมๆมาพี่เพราะว่า
เพื่อนเอ่ยพ่อแม่เอ่ยญาติเอ่ย

ผู้บริหารที่ดีก็ควรจะเรียกทุกคนคุย

วันนี้ทำงานเลิกเร็วหน่อยเว้ยลงมานั่งคุยกัน

ตอนเรียกลงมาหน้าทุกคนนะพี่

หน้ามันหน้ามันซิดแบบ หน้ามันแบบว่า

อกอะไรวะ ผมก็เลยบอกไป

แล้วก็จะไม่ได้ลดเงินเดือนด้วย

สถานการณ์ในอีก หก เดือนข้างหน้าเนี่ยพี่มอง

ซึ่ง ก็สัญญาว่า

จะจ่ายเงินทุกเดือนทุกคนเต็มไม่ได้มากสุด
ยื้อไปเลย ห้าถึงหก เดือนเนี้ย
แต่ ถ้าวันหนึ่งถ้าไม่ไหวจริงๆอะ จะบอกเอง อืม

ที่อยากชวนโอ๊ตคุยนะคะ เพราะว่าเห็นตอนที่มีไลฟ์กันกับเพื่อนๆ ครับ
แล้วก็มีมีแต่งเพลงให้รัฐบาลเออไม่ใช่ไม่ใช่คือแต่งแต่งเพลงสนุกสนุกกันนั่นแหละเอ
นะพี่ ข่าวทุกช่องคือออกแล้วผมแบบ what คือเราร้องเราร้องแบบจริงๆถ้าถ้าคนเคยดูคอนเสิร์ตอ่าสามแยกปากหวานสี่แยกปากหวานจะรู้อยู่แล้วพี่ว่าไอ้พวกผมสี่คนเนี่ยโอ้โหแบบ เนื้อหาคอนเทนต์ในนั้นอะคือไม่สามารถเอามา on ข้างนอกได้เลยพี่
เราแบบ เราเราเราไม่ได้แบบอย่างนั้นเองคือเราเราเขาเรียกอะไรเราชอบหยอกชอบจิกชอบกัดอะไรที่เราเห็นแล้ว มันเป็นกระ อ่าอ่าอ่า
แสตอนนี้เราหยิก เอามาหยิกเอามาหยอกเสมอ

ผมอะผมก็บอกพี่ป๊อปว่าเฮ้ยพี่ป๊อปเดี๋ยวมันจะมีไลฟ์ครั้งแรกอะ
กูว่ามันต้องทำอะไรให้มันสนุกสนุกเว้ย
เหมือนแบบสามแยกป่ะจะได้แบบเอ้ยให้คนจำมีเพลงแบบตลกตลกอะไรเงี้ย
ผมอะเขียนเนื้อนะพี่ตั้งแต่ก่อนนอนเลยนะตอนคืน

โอ้โห ถ้ากูร้องอันนี้ไปนะ กูตายแน่เลย
กูไม่ได้ตายคนเดียวด้วยพวกมึงไปด้วย
ในฐานะที่เราเป็นถ้าตัดความเป็นนักร้องผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งทั่วไปนี่แหละ รู้สึกยังไงใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ดันมีคนเห็นด้วยและรู้สึกแบบเราเยอะซึ่ง
ยอดแชร์เยอะมากนะพี่คนตัดคลิปไปแชร์แบบคนดูเป็นล้านวิวอย่างเงี้ยผมแบบ

มึงพวกมึงนี่นะ อะไร เฉียดคุก เฉียดตารางเนี่ยมึงชอบกันจัง ยังไง กูว่า แล้ว
หรือเพลงต่อไปให้กูแบบทำเพลงโควิดเลยไหมให้กูทำเพลงการเมืองไหม
แต่ว่าตอนนั้นมันก็มาจากมันก็มาจากความรู้สึกจริงใช่ไหม

ใช่ใช่ ก็คือเหมือนประชาชนอะเหมือนเราเป็นประชาชนเรารู้สึกไงเราก็พูดอย่างนั้นใช่ไหม
จะเอายังไงมันจะมันจะปิดไหมมันจะเอ้ยเราจะได้เตรียมตัวนะ
มันจะอ่ายังไงมันจะอ่าสุดท้ายก็คือนั่นแหละก็ออกมาเป็นเพลงนะครับ เอ๊ะจริง
เนี้ยที่เป็นเรื่องที่มันใกล้การเมืองบ่อยไหม
ถ้าในคอนเสิร์ตที่เป็นแบบปิดอย่างเงี้ยพี่ก็จะบ่อยครับ
มันก็ไม่ได้หนักแบบมันก็มันต้องต้องปิดนิดนึงครับ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วที่เราพูดเนี่ยเราก็ อ่า
เหมือนที่ผมบอกพี่ทุกคนก็พูดในฐานะที่
เราก็เป็นคนที่อาจจะได้ได้รับผลกระทบในเรื่องบางเรื่อง

ไม่ไม่แต่ว่าที่ที่พี่ขวัญถามโอ๊ต
คือไม่ใช่อะไรนะคะพี่รู้สึกว่า ครับพี่
มันคือ เรื่องรอบตัวที่แบบทุกคนควรจะพูด ครับ
ไม่ว่าคุณจะชอบไม่ชอบใคร
เรื่องอะไร ได้แบบชินปาก ใช่
ไม่ต้องรู้สึกว่าถ้าพูดแล้วจะยังไงวะ

คือพอมันพอมันสร้างแบบนี้มันทำให้แบบ

คืออย่างโควิดเนี่ยมันชัดเลยโอ๊ตรู้สึกไหมว่าแบบ

คือเรื่องทรัพยากรว่าจะจัดสรรแบ่งปันกันยังไง

นักการเมืองพรรคการเมืองการเลือกตั้งไม่ใช่

ในการแบบในการสื่อสารผมว่าเรื่องการสื่อสารสำคัญ พูดภาษาชาวบ้านเลย
ไม่ต้องมีตัวเลขไม่ต้องมีคำพูดสวยหรูหรือไม่
แค่บอกเลยว่า อีกสองเดือนนะ
มันจะแย่ขึ้นกว่านี้นะอ่าทุกคนหาของแดกเก็บครับ
กูจะได้ขับรถออกไปเออหน้าบ้านกูมีซุปเปอร์เนี่ย
เก็บมาอ่าโอ เคครับสองเดือนอ่าแดกกันไปอะไรเงี้ย เออ
มีช่วงที่รู้สึกแย่ที่สุดไหม
ไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่แบบนักร้องซึ่งมีงานเยอะมาก
ทั้งส่วนตัวนะคะครอบครัวแล้วก็ คนอื่นๆที่ทำงานกับเราครับ
แล้วยังรู้ว่าแต่ละคนมีภาระของเขาอีกอะ
คือมันมีจุดที่แย่ที่สุดไหม
ไม่มีเลยพี่ผมไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยครับ
เพราะว่า เอ่อชีวิตผมอะพี่เอาจริงๆทุกวันนี้ผมก็คือ
ถ้าไม่ได้ออกไปไหนอะครับ เอ่อก็มีคนส่งอาหารมาให้รีวิว
แล้วก็ผมก็คือแดกของรีวิวฟรีแล้วก็อยู่บ้าน
หรือถ้าไม่มีคนส่งอาหารมาผมก็จะสั่งข้าวมา ร้านบางซูปเนี่ยฮะ
เป็นเอ่อข้าวหมกไก่บ้างเป็นไก่สะเต๊ะ
คือผมใช้เงินนะพี่ถ้าผมถ้าผมไม่ได้ช้อปปิ้งเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างงี้นะ
ผมก็จะใช้เงิน วันหนึ่งประมาณแบบสองร้อยบาท อ่า อ๋อ อ๋อสาม ร้อยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็
แล้วก็ผมซื้อของเข้าออฟฟิศทีก็อะแพงหน่อยหมื่นสองหม
แต่ว่าผมไม่อยู่กันเยอะผมก็จะเดินมาหยิบไอ้นี่กินจุ๊
คือเราก็อยู่แค่ที่เราอยู่ได้อะพี่
คือตัวผมเองอะผมไม่ได้ผมไม่ได้นิดเงินเยอะไงผมไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกว่ารวยมากๆแล้วจะมีความสุข
เพราะว่าเราเห็นคนรวยมากๆแล้วมีความทุกข์ก็เยอะ
เราเลยแค่รู้สึกว่าแค่นี้ผมผม happy แล้วผมอยู่กับลูกน้องที่มันมีเงินเดือนใช้เท่าเดิม
แล้วมันก็ยัง ทำงานให้เราพอเราทำงานอะไรไม่ออกมันก็เดินลงมาแล้วก็เปิดเบียร์กระป๋องนึงขึ้นไป
พี่ครับพี่โอ๊ตขอป่องนะพี่แล้วก็เดินขึ้นไปเปิดก็จิบตัดงานไปด้วย
มันก็เป็นความสุขของมันแค่นี้มันก็คือ มันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ต้องมันไม่ต้องมากไม่ต้องหมายแต่แค่ ต้องประคองให้รอดไปกันให้หมด อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักดนตรีทั้ง ทั้ง พนักงานบริษัท
ซึ่งจริงๆนักดนตรีเขาก็เกรงใจผมว่าแบบเฮ้ยโอ๊ตแบบ มีอะไรให้พี่ ทำอะเรียกใช้ได้นะนั่นนี่นู่นเลย
พี่ไม่เป็นไรแค่นี้มัน ถามว่าผมเอ่อเข้าเนื้อเดือดร้อนไหมโอเคนิดๆเหมือนกัน
แต่ว่า ต้องต้องรอดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เงินวันละสองร้อยหรอ
ผมไม่ได้ใช้เงินเยอะพี่ผมพูดจริงผมผมกินข้าวนะพี่ถ้าผมอยู่บ้านนะผมไม่ได้ออกไปไหนนะ
ผมเป็นคนไม่ออกจากบ้านนะพี่ผมไม่ชอบเดินห้างเท่าไหร่แล้วก็ผมเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืน
ผม ก็จะโทรหาเลขาว่า ตู่พี่หิวข้าวสั่งกะเพราแล้วก็ ไก่กระเทียมให้พี่หน่อยเหมือนเดิมนะเขาก็จะมาส่งหน้าบ้าน
ช่วงที่ผ่านมานะคะซึ่งมันกินเวลาจริงมันอาจจะนับเป็นรายเดือนได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
แต่ว่ากว่าคนแต่ละคนมันจะผ่านแต่ละชั่วโมงแล้วครบวันมันแบบ
มันเดือดร้อนต่างกันเนาะ
คือโอ๊ตคิดว่าแบบในช่วงที่ผ่านมา
ที่มันแบบพีคสุดๆของความแบบเป็นวิกฤตนะคะ
แล้วก็มันค่อยๆ ผ่อนมาแล้วจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันอะครับ
รู้สึกว่าแบบโอ๊ตได้อะไรจากช่วงนี้บ้าง
หรือมีเวลาที่มองเห็นอะไร
หรือแบบได้หยุดนิ่งเพื่อได้ยินอะไรยังไงบ้างไหม
สิ่งที่ได้ดีที่สุดเลยคือมิตรภาพครับพี่
ผมว่าเหตุการณ์ใหญ่ๆแบบนี้ที่มันเป็นระดับโลกอย่างเงี้ย
สิ่งที่มันดีที่สุดคือเราจะเห็นเลยพี่ว่าใครรักเรา
ใครรักเราใครอยู่ข้างเราใครอุปถัมภ์เราใครช่วยเหลือเรา
แล้วก็เราทำอะไรให้ใครได้มากน้อยแค่ไหนผมว่า
มันเป็นช่วงที่วัดภาวะความเป็นผู้นำไม่ใช่ไม่ใช่แค่ผู้นำบริษัทอย่างผม
มันเป็นผู้นำครอบครัวเป็นเพื่อนฝูงที่ดูแลแล้วก็พยุงกันไป
เวลาเวลาเพื่อนมีงานเพื่อนก็ส่งมาผมมีงานผมก็ส่งให้เพื่อน
รอดก็ต้องรอดด้วยกันอยู่ก็ต้องต้องไปด้วยกันฉะนั้นเนี่ย
ผมมองว่าความสวยงามมันคือได้เห็นมิตรภาพที่มันที่มันเป็นมิตรภาพจริงๆอะครับ

เราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกพี่เห็นหน้าโอ๊ตพี่ก็อยากได้ผลประโยชน์จากโอ๊ตแล้ว
โอ๊ตดูเป็นคนพึ่งพาได้มากๆเลยอะ
เออจริงคุณคุณเป็นคนพึ่งพาได้คืออย่างน้อยคือคุณไม่คิดจะทิ้งใครไง
ไม่ว่าจะช่วยได้มากหรือน้อยใช่ ไหมคะ เออ ใช่ ใช่
ผมไม่อยากแบบวันหนึ่งโอ้โควิดหมดกูรอดแล้วเว้ยแต่หันไปแบบไม่เหลือพนักงานแล้ว
มันก็มันก็มันก็ไม่มีความสุข
คิดว่าทุกอย่างมันจะกลับมาเหมือนเดิมอย่างน้อยเอาตัวโอ๊ตเป็นคนเป็นคน วัดเองอะว่าชีวิตโอ๊ตจะกลับมาเหมือนเดิมสักประมาณอีกสักกี่เดือนหลังจากนี้คะครับ
เอาจริงๆทุกวันในชีวิตผมก็เป็นเหมือนเดิมแล้วพี่เพราะว่าเพราะว่า based on ชีวิตผมอะผมมันเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายแล้วผมเป็นคนรักสันโดษ
ผมไม่ค่อยได้ออกไป ห้างไปใช้ชีวิตอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ถามว่าถ้ามองโดยรวมองค์รวมว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยผม ผมก็ไม่กล้าการันตีอะพี่แต่ผมมอง ก็ตอนนี้ก็มองไปอีกหนึ่งปีข้างหน้าเลยว่าแบบมันคงจะแย่ไปอีก ม อืม

คือมีอะไรที่อาจจะพูดแทน

พี่ไม่อยากใช้คำว่ารัฐบาลนะแต่มันก็หมายถึง
รัฐบาลนั่นแหละแต่จริงๆแล้วคือความหมายมันคือ

ระบบของสังคมเราโครงสร้างของสังคมเราอะ ครับ

สุดของต้นปีที่ผ่านมาแล้วแก้มันซะ
ให้ทั้งสังคมได้รับร่วมกัน

ถ้าโอ๊ตตอบดีนี่โอ๊ตเปลี่ยนอาชีพเลยนะ
อืม เอ

อย่าเลยฮะอย่าเลยฮะผมอย่าให้ผมไปอยู่จุดนั้นเลยครับพี่

ว่าอ๋อเพราะอะไรล่ะเพราะว่าเพราะเขาเป็นนักการเมืองเหรอ
ที่โอ๊ตพูดมาแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะคือจริงมันเป็นสิ่งที่เราเห็นร่วมกันเยอะเลย
แต่ว่า สิ่งหนึ่ง่ ที่ที่โอ๊ตน่าจะพูดพี่ไม่แน่ใจว่าโอ๊ตได้พูดบ่อยไหมก็คือว่า ใช
เรื่องของการที่ถ้าเรารู้สึกว่ามันผิดเราก็น่าจะพูดได้
เรารู้สึกว่ามันยังไงเราน่าจะแสดงความเห็นได้คือจริงๆมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของคนที่ทำงานในวงการของโอ๊ตไหมใช่
ที่จะแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องส่วนรวมคือพี่ไม่อยากจะใช้คำว่าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะ
แต่ว่า อาจจะแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนรวมอะมันเป็นเรื่องปกติที่จะพูดกันได้ไหมคะ ครับเอ่
ผมว่าอันนี้มันแล้วแต่คนครับพี่บางคนเขา ก็มีความรู้สึกว่า อ่า
อย่างผมอย่างนี้ผมก็เป็นคนผมก็พูดตามที่ผมรู้สึกผมไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บ อะไรแบบนี้
แต่ว่าก็จะพูดในจุดที่มันเหมาะสมที่มันพอควรไม่ ไม่เมนชั่นถึงใคร อืม
หรือว่าไม่เมนชั่นถึงบุคคลที่สามหรืออะไรที่มันอาจจะทำให้มันเกิดผลกระทบกับความรู้สึกเขา
หรืออะไรเงี้ยครับ เพราะว่า คือผมจะเป็นคนที่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่บางทีเนี่ย เราไม่ใช่เขาอะเราก็ไปตัดสินเขาทั้งหมดไม่ได้อะไรเงี้ยครับ อืมอืม
คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือใน moment นั้นเขาคิดอะไรอยู่
หรือวันหนึ่งโอ๊ตปราโมทย์ไปเป็นคนนั้นอะโอ๊ตปราโมทย์อาจจะทำแย่กว่านั้นก็ได้อะไรเงี้ยฉะนั้น ผม เลยรู้สึกว่าอ่า เข้าใจ
ผมไม่ได้มีสิทธิที่จะไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่แค่สิ่งที่เราเห็นบางอย่างมันไม่ถูกเนี่ยอ่า
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกว่ะ ทำไมมันเป็นอย่าง นี้วะ แล้ว แล้วแล้วแล้วเราทำอะไรไม่ได้เหรอวะ อา อา
มันแค่มีคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ได้คือโอเคเราพูดขึ้นมาทุกคนเอ้ยเห็นด้วยบอกว่าปราโมทโหมเว้ยโหมโหมโหมโหม
เสร็จเรื่องอะจบ โดยที่ไม่มีใครผิดแล้วไม่มีใครถูกลงโทษ อ้าว หมาเลย กูหมาเลยกู
เหมือนเวลาแบบเพื่อนจะเลิกกับแฟนอะพี่แล้วเราบอกมึงเลิก เถอะโอ้โหผัวมึงไม่ดีหรอผัวมึงไปกินข้าว ผู้หญิง เออ สักพัก
แป๊บนึงดีกันเอามากูหอนเลยกูหอนโอ๊ตหอนเลย
คือมันมันเรื่องการเมืองบางทีมันเหมือนมันเหมือนแบบเรื่องผัวเมียคนอื่นนะพี่มันก็แบ
คือคือเราเปลี่ยนรูปแบบการพูดอย่างเช่นเราเห็นอ่า
ยกตัวอย่างว่าเราเห็น ผัวเพื่อนไปกินข้าวคนอื่น
เฮ้ยมึงดูดีๆนะมัน คือเตือน

คือแค่ให้เราทุกคนมีความรู้สึกร่วมกันว่าอันนี้ผิดนะ
อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยผมคิดว่าอย่างน้อยวันหนึ่ง
ไอ้รุ่นลูกรุ่นหลานเราหรือคนที่ generation เราเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ก็จะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีบ้างว่า
เฮ้ยเราโตมาในสังคมที่เรารู้สึกว่าอันนี้ผิดเราจะไม่ทำเว้ย
เราจะไม่ให้ มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยอืม
คือเหมือน คือมันมันเปลี่ยนแปลงตอนเนี้ยผมว่ามันมันเปลี่ยนยากอะครับพี่
เราอาจจะแค่หย่อนเมล็ดพวกนี้เอาไว้
แล้วให้ไอ้ที่มัน โตขึ้นมา gen ใหม่เนี่ยให้มันค่อย อืม
ไอ้ต้นกล้าพวกนี้มันแข็งแรงแล้วมันไปสู้กับอะไรแบบนั้นได้อะไรเงี้ย
แต่จริงๆที่โอ๊ตพูดมานี่โอ๊ตนี่ถ้าสมมติพี่ขวัญจะสัมภาษณ์ศิลปินสักคนหนึ่งเรื่องการเมืองคุณจะเป็นคนแรกๆเลยนะ

เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อบล็อกเบอร์บล็อกไลน์ก่อนนะครับ
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตด่าแขกรับเชิญเร็ว
ขอสุดท้ายหน่อยคนอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ยนะคะขอขอความคิดความ เห็นหน่อยค่ะว่าแบบคือสมมติ ครับครับพี่
คือบางคนไม่ได้คิดได้อย่างอย่างเราทุกคนนะเพราะว่าสถานะหรือว่าโจทย์ที่เขาเจอมันต่างจากเราถูกไหมคะ
คือเราอาจจะยังพอพูดได้อย่างพี่อาจจะพอพูดได้เฮ้ยเราไม่ได้ถึงกับลำบากมาก
เราจะพูดบางอย่างได้เพราะเรายังมีเงินเดือนอยู่นี่ใช่ไหมคะ
เรายังไม่ได้ถูกลดวัน ทำงานไม่ได้ถูกลดเงินเดือนพี่อาจจะพูดบางอย่างได้จากมุมที่ไม่ได้ โดนกระทบเยอะอย่างบางคน ครับ ครับ
เช่นเดียวกันโอ๊ตเนี่ยคือคนก็อาจจะมองได้ว่าพี่โอ๊ตอาจจะไม่กระทบพี่โอ๊ตงานเยอะนู่นนี่นั่นนะคะ
แต่ว่าคนอาจจะไม่ได้รู้ว่าจริงๆโอ๊ตแบกอะไรไว้บ้างครับ
จนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า สมมติแบบถึงคนที่ลำบากที่สุดอะซึ่งมีจำนวนมากเลยนะโอ๊ตที่เราคุยกันอยู่เนี่ยครับ
คนที่ลำบากสุดๆเลยเนี่ยนะคะคือโอ๊ตรู้สึกว่าโอ๊ตอยากจะพูดอะไรกับเขาถ้าแบบเขามานั่งอยู่ตรงหน้าโอ๊ต
จริงๆมีหลายคนที่มาหาผมแล้วก็มานั่งแบบปรับทุกข์มานั่ง แชร์ความรู้สึกอะไรเงี้ยเยอะมากพี่
เพราะว่าคนทุกคนชอบคิดว่าโอ๊ต ปราโมทย์สบายไม่ ได้ลำบาก อืมอืม
ผมก็จะบอกทุกคนเสมอว่าโอ๊ตปราโมทย์ลำบาก
อาจจะคิดว่าสบายผมว่าลำบากแต่แค่ผมอาจจะสบายกว่าคนอื่นนิดนิดหน่อย
ตรงที่เรายังมีงานมี การที่มันยังยัง ดำเนินต่อได้ อืมอืม
แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาระดับโลกอะพี่มันไม่ใช่
มันไม่ใช่แบบพ่อแม่เลิกกันหรือไม่ใช่เรื่องเฉพาะในครอบครัวที่มันเกิดขึ้นกลุ่มเล็ก
มันเป็นทุกคนแม่งลำบากหมด
โปรยหน้าบ้านแบบแม่งไม่ได้เป็นแบบนั้นคือทุกคนแม่งลำบากหมด
อย่าไปคิดว่าองค์กรใหญ่ๆเขาไม่ลำบาก
หรือว่าบริษัทใหญ่ๆหรือว่าห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเขา
ทุกคนลำบากหมดเพราะว่าทุกคนก็จะต้องแบกรับ คนอีก

ฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็มีความเครียดที่มันต่างกัน
สิ่งที่มันดีที่สุดที่มัน จะผ่านช่วงนี้ไปได้คือต้องอดทนครับ
อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ตัดมันออกไปบ้าง
ในชีวิตที่ที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยหรือมันมากเกินไป
แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึงคือมิตรภาพนี่สำคัญครับ
มิตรภาพไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมวงการ
หรือแม้กระทั่งแฟนหรืออะไรก็ตามเนี่ย
คือคือถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยกันแล้วทุกคนผ่านแล้ว แล้วยิ้มได้เนี่ยมันจะ

วันหนึ่งเราจะนั่งอีกสิบปีข้างหน้าจะมานั่งคุยกันว่า

กูแบบอยู่บ้านมึงไงกูแดกข้าวบ้านมึงไง
โอ้โหกูไม่ได้ข้าวบ้านมึงอะกู ลำบากแล้ว อืม

แต่ผมเชื่อว่ามันจะไม่แย่กว่านี้อีก แล้ว มันมัน อืม

ต่อให้ละลอกสองมาผมก็คิดว่าเราปรับตัวแล้วพี่
เรารู้แล้วว่าโอเค แม่งมาแล้วไงวะ
กูรู้แล้วโธ่กูใส่หน้ากากกูล้างมือโอ้ไม่แดกกูโควิด
ถูกป่ะพี่คือคือวันหนึ่งโควิดมันก็จะกลายเป็นเหมือน
แต่มันมียารักษาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นไม่ต้องไปเครียด
หรือคนที่ยังไม่เป็นก็อย่าไปนอยกับมันมากมัน
ชีวิตคนเรามันแค่เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
แล้วก็ทุกคนก็อยู่ที่ว่าจะจะตุยเมื่อไหร่
ตุยช้าตุยเร็ว คิดซะว่าตุยก่อนก็เป็นผีรุ่นพี่
พี่ get ไหมคือตุยก่อนกูลงไปรอมึงข้างล่างแล้ว
มึงลงมากูรับน้องมึงเองไอ้โอ๊ตอย่างเงี้ย ตุยนะ
คือให้คือพยายามมองทุกอย่างให้มันให้มันเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่
ถ้าเรามองเราในวันทุกวันนี้เราคือหนึ่ง
อณูธุลีที่มันอยู่ในจักรวาลที่แม่งกว้างใหญ่
ไพศาลมากซึ่ง เราก็คือเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่

ฉะนั้นในวันที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็มีความสุขกับมัน
ไม่ว่ามันจะดีจะเลวจะเดือดจะร้อนมันก็ มันมีคนที่แย่กว่าเราเสมอ
แล้วมันก็มีคนที่ดีกว่าเราเสมออย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร
แค่ใช้ชีวิตตื่นมา คือกินดีนอนดีตื่นดีฝันดีเนี่ย ก็ พอแล้วอืม
วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังที่เราคุยกับโอ๊ตปราโมทมาทั้งหมดนะคะ
ก็คืออีกหนึ่งท่านนะคะที่เขาก็ผ่านมากับเราอะค่ะ
แล้วก็ต้องผ่านกันไปด้วยกันแต่ว่าจะผ่านแบบไหนเนี่ย
อันนี้คือข้อคิดจากของที่โอ๊ตเจอมานะคะ
วันนี้ทางรายการขอบคุณโอ๊ตปราโมทประธานมากนะคะ
ซึ่งเป็นนักร้องที่แบบเพลงเขาชื่อเพลงอะไรวะ พอพอ เราเล่นเราเล่น ค่ะค่ะค่ะคนละปราโมท วันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับ คืนคืนนี้ดาวเต็มฟ้าครับ ผมจะเอามุกนี้ไปเล่นครับ
ผ่าพอละเล่น
มากๆครับ และนี่คือ อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ใน อี พี หน้า อี พี ที่ห้าค่ะ อีกหนึ่งอาชีพที่เรา
อยากคุยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาชีพที่คนมองว่าโอ้ สาวๆก็อยากจะทำหนุ่มๆบางคนก็อยากจะเป็นนะคะ ก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ
และเราน่าจะนึกภาพออกว่าเขาจะลำบากขนาดไหนในวันที่ไม่ได้บินและถึงกลับมาบิน
ก็ไม่รู้ว่าจะบินได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ติดตามได้ในสัปดาห์หน้านะคะ
และเช่นเคยค่ะ จอมคุยกับจอมขวัญจะมาทุกวันเสาร์นะคะ สิบโมง
แล้ว อี พี ต่อๆไปจะมีใครอีกบ้างนะคะ ติดตามทุกวันเสาร์ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ